ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ ชมจริงๆอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณลุงแกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วตอนขี่มอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวขวาเข้าปั๊ม
ปรากฏว่ารถที่มาทางตรงเป็นกระบะพุ่งชนลุง

แต่ที่มันเป็นประเด็นเพราะอะไรรู้ไหม
ตอนแรกตำรวจบอกว่าเหมือนกับลุงอาจจะผิด

ลูกชายลุงบอกว่าลูกชายลุงไปหาหลักฐานมาเลยนะ
คือตอนแรกตำรวจบอกว่าลุงผิด
เพราะว่าตอนจะเลี้ยวขวาเข้าปั๊มไม่เปิดไฟเลี้ยว
เอางี้เอางี้เดี๋ยวไปดูหลักฐานที่ลูกชายลุงหามา
แล้วคุณผู้ชมมองดีมองพร้อมกัน
สรุปลุงเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่าค่ะ เปิดไฟเลี้ยวมา เปิดไฟเลี้ยวมา ตัดเลนไปแล้วด้วยพ่อผมอะ นี่เนี่ยพ่อเปิดไฟเลี้ยวมา ระยะห่างมันมีครับเนี่ยพ่อผมเปิดไฟเลี้ยวมาแล้ว จากข้างหน้า อันนี้มองเห็นชัดเลยแล้วก็รถลากไปเลย

คลิปจากวงจรปิดของปั๊มน้ำมันนะ
ที่ตัวลูกชายไปหามาเอง

พ่อถูกรถชนจนเสียชีวิตไปมาแบบนี้
ดูซ้ำไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบอะค่ะ
แล้วก็จะเอาหลักฐานนี้ไปสู้กับตำรวจ
โอ้โหมันปวดใจเหลือเกินคุณผู้ชม
เอาจริงนะบางคนบอกว่าดูไปพร้อมกับเรา
เงยหน้ามองจอบางคนก็บอกว่ามองไม่ค่อยเห็นเลยอะ

แต่ถ้าเกิดว่าได้ฟังเสียงลูกชายตอนที่บรรยาย
คือลูกชายบอกว่านี่ครับพ่อเปิดไฟเลี้ยวมา

แต่รถที่มาชนขับมาเร็วมาก
ใช่ค่ะเนี่ยเป็นปั๊มแถวหนองแขมที่กรุงเทพนี่แหละนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงสำรานแทร่จังวัยหกสิบสี่ปีเนี่ย
ขี่มาแล้วกำลังจะเลี้ยวขวาเข้าปั๊มแต่กระบะมาพุ่งชนอย่างแรง
ลุงได้รับบาดเจ็บสาหัสท้ายที่สุดลุงเสียชีวิตนะคะ
นี่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาที่ผ่านมาเช้ามืดเลยคุณผู้ชม
ตีสี่กว่าทีนี้ลูกชายของคุณลุงสำรานเนี่ย
ก็ไปหาคลิปนี้มาจนได้ถามว่าเอาลูกชายลงไปหาได้ยังไง
ตอนแรกตำรวจบอกเหมือนกับว่าลุงสำรานเลี้ยวเข้าปั๊มไม่เปิดไฟเลี้ยวไง
คือเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระบะค่ะ
แล้วมอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายผิดนี่ต้องจ่ายค่าเสียหายให้กระบะนะ
ลูกชายลุงก็เลยแบบอุ๊ยนี่พ่อเสียชีวิต
ก็เลยต้องขอความเป็นธรรมให้กับพ่อ ทีนี้พอไปได้หลักฐานนี้มา ครับ
มันก็ชัดนะคะว่าฝั่งคุณลุงสำรานเปิดไฟเลี้ยวด้วย
นักข่าวของเราค่ะคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปเจอลูกของคุณลุงสำราน
คือลูกก็บอกให้ฟังว่าพอไปดูกล้องย้อนหลังเนี่ยนะ
รู้ว่าจริงไม่ใช่แค่ตรงมุมนี้เท่านั้นนะคะ
ไปไล่ดูเนี่ยกระบะน่ะเขาขับรถแบบแข่งมาเลยอะ
แข่งมากับใครอะกับแจ๊สสีดำอีกคันนึง

เนี่ย เห็นไหมกระบะคันนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อกี้มีแจ๊สสีดำมา คลิปนี้

ขอดูคลิปนี้อีกทีฮะลูกชายคุณลุงบอกว่าได้คลิปนี้มา
ถนนเส้นนี้เป็นถนนก่อนจะถึงปั๊มเห็นรถสีดำฮะ

และรถกระบะที่ชนคุณลุงกำลังไล่บี้กันอยู่แบบนี้
ใช่ค่ะคือขับมาเร็วเหมือนแข่งกันมา
จนกระทั่งแข่งมาถึงหน้าปั๊มขอดูคลิปจากปั๊มอีกทีนะฮะ
พอหน้าปั๊มเนี่ยถ้าดูนะจะเห็นรถคันสีดำหรือรถแจ๊สเนี่ย
พุ่งไปก่อนแล้วเห็นไหมแล้วลุงก็เลี้ยว
แล้วรถกระบะที่แข่งกันมาชนคุณลุง
นี่ฮะลูกชายบอกเป็นการแข่งรถกันมา

เขาขับประมาทนะครับทำให้พ่อผมเสียชีวิต
ใช่แล้วก็ลูกชายของคุณลุงบอกว่า
อยากให้ฝั่งกระบะนั้นมาชดใช้เรื่องเกี่ยวกับงานศพ
แล้วน้องชายจะบวชให้กับพ่อด้วย
อยากให้เขามามาดูแลเรื่องนี้
ไม่ได้ต้องการจะเรียกร้องเงินทองอะไร
แต่อยากให้ตำรวจอย่างหนึ่งนะต้องทำคดีแบบตรงไปตรงมา
ตำรวจจะมาบอกว่าพ่อผมผิดพ่อผมเลี้ยวตัดหน้า
พ่อผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวแบบนี้ไม่ได้
ก็ผมอยากให้คู่กรณีมีความสำนึกครับ
เพราะตั้งแต่ชนก็ ไม่ได้มีอะไรครับ
ก็ถามว่าเข้ามาก็ผมก็ให้เข้ามาไหว้ศพไหว้อะไร
แต่ พอผมอยากเห็น ว่ามีความสูญเสียครับ

เพราะตอนชนเขาก็ยังยืนกันอยู่เลย
พ่อผมนอนเสียชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็ยืนคุยกันสี่คนถ่ายลงถ่ายรูป
ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าพ่อผมอาจจะผิดไม่เปิดไฟเลี้ยว
แต่พอผมมาดูจริงพ่อผมเปิดไฟเลี้ยว
โอ้เนี่ยฮะลูกชายของคุณพ่อที่ขอความเป็นธรรมนะ

ไม่งั้นมันจะเป็นตราบาปให้พ่อผม และอ่ ย่างพ่อผมจะตายฟรีหรือเปล่า นะครับใช เออ
นี่แหละแล้วทางด้านคดีว่ายังไงบ้าง
เราก็เลยไปถามทางผู้กำกับที่สนหนองแขมไงคะ

ท่านบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้นะเดี๋ยวต้องไปไล่กล้องวงจรปิดก่อน
ว่าในปั๊มเห็นมุมนี้แล้วตรงถนนจุดไหนเห็นยังไงบ้าง

ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงอะ

ทำไมต้องให้ฝั่งผู้เสียหายไปตามหาทั้งในปั๊ม
หลักฐานตรงนี้ให้ตามหาเอง
คือตำรวจบอกว่าตอนนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะ

แต่ตอนแรกบอกว่าฝั่งคุณลุงผิดไปแล้ว
ทีนี้เรื่องที่บอกว่าคุณตำรวจมันมีการขี่มันมีการขับแข่งมาในเส้นทางไหม
อันนี้ตำรวจบอกว่าตอนนี้ผมอาจจะยังตอบไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมขอรวบรวมข้อมูลก่อนแล้วยังไงผมรับรองว่า
จะดำเนินคดีนี้อย่างเป็นธรรมแน่นอนนะคะ
เพราะว่าทางภูมิกับบอกว่าตอนแรกที่เกิดเหตุการณ์
ทางตำรวจในสังกัดนี่แหละก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
แล้วก็ดูพยานหลักฐานจากพื้นที่เกิดเหตุไง
ก็เลยบอกไปแบบนั้นว่ามอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถ
ใช่ แต่ทีนี้ถ้ามีคลิปหลักฐานอื่นมา
เดี๋ยวตำรวจจะต้องเอามาตรวจสอบใหม่ทั้งหมด
นี่ไงคนก็เลยถามว่าถ้าสมมตินะ
ข่าวนี้มันไม่เป็นข่าวมา เออทางฝั่งคุณลุงทางฝั่งลูกชายคุณลุงอะ

อย่างที่บอกลูกชายบอกจะตายฟรีแล้วก็เป็นตราบาปให้พ่อนะนะครับ